เหตุนี้แหละค่ะ เพราะเขามีพฤติกรรมในการชักชวนกลุ่มวัยรุ่นให้มาซิ่งรถจักรยานยนต์กวนเมืองในพื้นที่จังหวัดนนท์ ในที่สุดพอโดนรวบตัวเนี่ยเขาก็สำนึกผิดกราบขอโทษแม่และรับปากบอกว่าจะไม่ทำอีกนะคะ
เพจนี้เนี่ยมักจะชักชวนกลุ่มวัยรุ่นให้ออกมาขับขี่รถจักรยานยนต์ป่วนเมือง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ โดยเฉพาะบางใหญ่บางบัวทอง ซึ่งมีรถซิ่งเนี่ยบ่อยมาก
โดยมีสมาชิกเพจนี้ถึง แปดพัน กว่าคนนะคะ นายอมรเทพก็รับสารภาพบอกว่าเปิดเพจนี้มานานกว่า สอง ปีแล้ว
ก็จะนัดรวมตัวกลุ่มในพื้นที่ต่างๆ แต่ละครั้งสามารถรวมกลุ่มวัยรุ่นไปซิ่งประลองความเร็วบนถนนแถวตลิ่งชันสุพรรณบุรี
สายสามสี่ศูนย์เนี่ยได้มากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คนเลยนะคะ
แต่หลังจากนี้สัญญาแล้วว่าจะเลิกพฤติกรรมดังกล่าวแล้วก็ก้มกราบขอโทษผู้ที่เป็นแม่ด้วยนะคะ

กับแม่เนี่ยนะคะ ส่วนคนเป็นแม่นางสุภาพรบอกว่า ก็เคยห้ามปรามมาตลอดแล้วว่าอย่าออกไปแข่งรถซิ่งตามท้องถนนเลย เพราะว่าเป็นห่วงด้วยเรื่องความปลอดภัย แต่ลูกชายเนี่ยติดเพื่อน เคยออกไปตามอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งมาถูก
จับกุมได้เนี่ยนะคะ ลูกชายก็สัญญาแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับการแข่ง
รถอีกและจะช่วยแม่ทำงานบ้านช่วยทำงานให้กับที่บ้าน
กะทิสดตามร้านขายอาหารให้ด้วย

เพราะถ้าหากลูกชายถูกจับกุมอีก

อันนี้ก็เป็นมาตรการอยู่แล้วว่าคือเรื่องของรถซิ่งเนี่ย
ความผิดมัน ไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ อืมค่ะ